มวยคู่ที่สองของเรานะครับเปเป้เล็กต่อหลักสองใช้เวลาสองนาทีสี่สิบสองวินาที
ทำดีอย่างนี้ครับกาวซีเมนจระเข้เขียวครับมอบไปเลย สามพัน บาท
ครับตอนนี้มวยรองคู่เอกของเรานี่พร้อมแล้วครับ ติดตาม วี ที อาร์
ฝ่ายแดงนักชกมหาชน ซ้ายมหาการหมัดล้มช้าง เขาคือเด็ดขาดปอพงสว่าง
ถล่มกับฝ่ายน้ำเงิน ขุนศอกทะลวงฟัน เดินลุยเปิดแลกถอยไม่เป็น เขาคือเดชฤทธิ์
ปอเตลกุล
วยรองคู่เอกของเราสัปดาห์นี้ครับฝ่ายแดงเด็ดขาดปอพงสว่างชื่อนรงศักดิ์คำเบ้าอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพู
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเดชฤทธิ์ปอเตรกุลชื่อสุพจน์นัดกระโทกอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งชนะ ห้าสิบห้า แพ้ สิบห้า ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนยอดขุนทัพสกสุไหงยิมที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์ชนะจันทร์ครับ
ทำหน้าที่ถอดมงคลให้เดชฤทธิ์ปอเตระกุลครับ
มวยคู่แรกพร้อมแล้วครับไปพบกับคุณอธิวัฒน์ครับ
ไปบนเวทีครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นรองคู่เอกแล้ว
คู่ที่สองนี่ไปเร็วมาเร็วนะครับโดนชุดใหญ่เข้าไป

แดงให้คะแนนนรงธนจันทร์

มีสมบูรณ์ประพาวงศ์อำนาจสายฉลาด

ท่านผู้ชมครับ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
นะครับเชิญชวนชาวนครปฐม
และพื้นที่ใกล้เคียงเสาร์ยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้
พบกับไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่สอง

เลสคอนเสิร์ตกระต่ายกระแตอาสยาม

นะครับ ลุ้นเงินล้านในช่วง
ร้องได้ให้ล้านสัญจรและอัปเดต

ใบตองรัชตะวันโภชนุกูล
จากรายการผลิตบันเทิงและบุ๊กสืบสกุล
พันดีจากรายการรถปลดทุกข์
ร่วมด้วยคอนเสิร์ตดาวรุ่งน้องใหม่จากไทยรัฐทีวี
ที่ดมกิจกรรมองค์พระปฐมเจดีประตูพระร่วง

อย่าลืมติดตามความสนุกทุกวันเสาร์สุดท้ายปลายเดือนตลอดปีนะครับ
ได้ทางไทยรัฐทีวีสามสิบสอง
แม่บอกชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก
เด็ดขาด ป.พงสว่าง

ตอนนวดอยู่เห็นอยู่เต็มไปหมดเลย

ไม่เคยแพ้ใคร เลยในศึกวันทรงชัย โอ้โหสดจริงๆนะ
นี่แล้วหลังจากที่ย้ายศึกไปทีเดียวเท่านั้น
แพ้รูดมหาราชเลยไอ้เจ้า

มีการเดินสายอุ่นเครื่องตลอดแล้วชนะมานะ

วงสว่างแต่น้ำเงินนี่มาหลายครั้งแล้ว อ๋อ

นี่เคยใส่กับไอ้เจ้ากิ่งซางเล็กนี่

เกือบตายอะยกสี่ตอนนั้นกิ่งซางอะ

ยกสี่มาเลยแฟนมวยนี่

ศอกหมัดสะแลกหมัดต่างฝ่ายต่างแลกเอาแล้วครับ

ข้นเลยครับยังยกแรกเท่านั้นเองปลายยกที่หนึ่งแล้ว
แฟนบอกโอ้โหคู่นี้รูปร่างสันทัศน์

มะขามครึ่งข้อด้วยกันทั้งคู่เลยแน่น
เนื้อเนื้อเน้นเน้น หมดยกที่หนึ่ง ครับมวยรองคู่เอกนี่ผ่านมายกแรกฝ่ายน้ำเงินนี่เดชฤทธิ์นี่เตะขาโดนทางด้านเด็ด
โอ้โหเด็ดขาดที่โดนหมัดก็เป็นหน้าหงายเลย ข้างหลังนี่ไม่ธรรมดาเลย ยันนี่เต็มหลัง
ทางด้านเด็ดขาด ดีกรีนี่อดีตแชมป์ร้อยห้า ร้อยแปดเวทีมวยราชดำเนินครับ ครับตอนนี้ขอบคุณกาวซิเมนตาจระเข้เขียวครับ

และจราเข้ฟาดหาง หนึ่งหมื่น บาทครับ
ตอนนี้ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
เข้มข้นเลยนะครับยกแรกนั้นก็ใส่กันแบบ

รูปร่างช่วงชกอาจจะหนากว่า

ครึ่งเซนมั้งน้ำเงินเดชฤทธิ์ปเตรกุล
แดงนี่เด็ดขาดปวงสว่าง

พี่แกราชดำเนินด้วยกางเกงสีแดงเด็ดขาด

มวยปอวงสว่างนี่ส่วนมากจะเป็นมวยซ้ายเยอะนะ

ถ้าในอดีตสมัยก่อนจะมีคุณสมมาตรหงสกุล

เป็นมวยขวาก็จับมาซ้ายดัดนะ

น้ำเงินเดชฤทธิ์ลูกศิษย์ของในหัวประพัด
ปอเตละคุณ ไม่ยักเห็นไอ้เจ้าจิมมี่นะ

อ่าลายนี้ประเภทพวกเรียกเรียกมวลชนได้ดีมาก

เดลิสแข้งขวาเตะมา

ยังคุมจังหวะอยู่นะครับเด็ดขาด
รอจังหวะแข้งซ้ายนี่อันตรายเลยนะครับ

มาอีกแล้วเตะซ้าย

มาแต่ละแข้งออกมาเนี่ยมันหนักหน่วงรุนแรงน่ากลัวนะ

เจอหมัดขวาเจอหมัดขวาต้องตู้เสียดสีก่อน

ถ้าเด็ดขาดวันนี้หมดก่อนนี่ยุ่งกันนะ

นี่เดชฤทธิ์เปิดเกม

ฝ่ายตั้งรับเจอศูนย์ด้วยหมัดขวา
เอาละครับนี่เป็นซ้ายกับขวานี่มันต่อยกันแล้วมันสนุก
นี่หันหน้าเขาหากันแล้วมันพอดีเป๊ะเลย
เกาะในลูกแข็งแรงตีซ้ายตีแล้วเหน็บไว้ก่อน
ไม่แต่ว่าถ้าวงในนี่เสียเปรียบ
ลำบากนะถ้าวงในนี่กินเจ้าเด็ดขาดไม่ได้นี่ก็คงจะลำบากนะ
ใช่ ถ้าในกินไม่ได้ยุ่งเลย
วงในวงในไล่แขนพลิกเหลี่ยมพลิกไม่พลิกพลิกดึงเหลี่ยม

อ้าวดึงมาอย่างนี้นี่ไม่สวยครับ

เจอเข้าไปทำท่าไม่ดีเท่าไหร่ละ
แข้งขวาเตะยังขยับยังเดิน

รอจังหวะสองอย่างเดียวเลยนะครับเด็ดขาด
รอวางตีนซ้ายขยับเข้าไปยา
ถ้าผิดจังหวะนิดเดียวล่ะโดนตีนซ้ายเลยนะครับ

นี่เอาเหลี่ยมเข้ามาช่วยเลยโอ้

อันนี้สำคัญเลยช่วงปลายยกที่สอง
กดมานี่ เอาเข้าตาไว้ก่อนแหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้หมดยกที่สอง ครับมวยรองคู่เอกในผ่านมาสองยกโอ้โหทางเด็ดขาดนี่เดินเข้าหา มีเตะ
มัดพอโดนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเดชฤทธิ์หวดแข้งขวาสูง นี่เด็ดขาดสับศอกไม่โดน นี่เกี่ยว
ขาได้เด็ดขาดต่อยเปรี้ยงโอ้โหกระเด็นเลย

ครับตอนนี้ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ผู้ชมครับถ้าพูดถึงฟุตบอลทีมชาติไทยนี่
ต้องนึกถึงไทยรัฐทีวีก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ

ครั้งที่ สี่สิบสี่ พบกับการรับแข้งของ สี่ ทีมชั้นนำแห่งเอเชีย

ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

อาหรับอิมิเลสเจอกับจอแดน

คู่ชิงอันดับที่สามชิงชนะเลิศถ่ายทอดสด

ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขายกสามแล้ว

ก่อนในเอามีในหรือเปล่า

มันก็มีหนทางเดียวแล้วครับที่ทางด้าน

ไม่คุยละคุยไม่ได้แทร่จ้องไม่ได้

เจอโต้เข่า มันต้องใช้กำลังแล้วเจ้า
ไม่ใช่มวยถนัดแบบนี้เนี่ยโอ้โหเจอซ้ายเข้าไปเต็ม
เต็มตีแล้วปักชายโครงเลย
เกมยังต้องเป็นฝ่ายเปิดเหมือนเดิม

เตะขวาหลุดทุกสวนด้วยขวาเต็มเหมือนกัน
ฟรีคิกเลยลูกนี้หลุดไม่ได้นะครับเจอกับมวยเขี้ยวๆแบบนี้
โอ้โหปักในเข้าไปอีกแล้ว
ถูกสอนลักปักกลางใจเข้าไปเลยลูกนี้โดนบิด

ว่ามีความมั่นใจเรียกหาเจ้าเสือใหญ่เลยจาก
ตุนี่เป็นยังไงเอาเดิน
เสือใหญ่กับไอ้เจ้าเด่นนี่มันคนละอย่างนะ
มันทรงมันไม่เหมือนกันนะ
ดูไล่มาในเลยวันนี้เน้นในเลยนะ เจ้าเด็ด ขาด เน้น ใน
ตีแล้วเหน็บตีแล้วคาไว้ด้วยเด็ดขาด

เดลิสแม่ชกนี่ต้องละเอียดนะครับขยับผิดจังหวะเตะหลุดไม่ได้เลย
ถ้าเตะหลุดมานี่โดนซ้ายสวนเข้าไปเต็มเลย
พยายามเน้นหมัดพยายามเน้นหมัดวงใน
หิ้วไม่ได้เอาว่าต่อ

เก้าหลุดมาเจอหลุดแบบนี้ไม่ดีโอ้พลิกเหลี่ยมหัก
ไล่แขนเหมือนกันไล่แขนแล้วตีซ้าย
ตีสะอาดอย่านิ่งอย่าเฉยอย่าหยุดนะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะอย่างนี้เดี๋ยวยุ่งนะ

แต่ถ้าหยุดถ้านิ่งจะเฉยนี่เป็นเรื่องได้นะครับ
ประเภทแอ่นให้ตีสองทีถ้าหยุดขึ้นมายุ่งเลยล่ะเด็ดขาด
แต่ก็ต้องบอกแล้วว่าไทยรัฐนี่มันอาถรรพ์นะ

อย่าไปต่อเพลินนะสจเล้งสจเล้งอย่าต่อเพลิน
ไม่ได้ ยาวไปยาวไปนี่สลบมาเยอะแล้ว
เออเอาดูปลายยกที่สาม

ใช้จังหวะตีนซ้ายครับรอเดชฤทธิ์นั้นเตะหลุด
นี่เอาเหลี่ยมเข้ามาช่วยบิดตีเหน็บ
โต้ไม่ทันครับช่วงปลายยกสามแล้ว

ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้ครับผ่านมาแล้วครับสามยกนี้ภาพ
ยกที่สามทางด้านเด็ดขาดที่โชว์ความเก่าเลย
โอ้เกี่ยวขาดันเข้าเชือกโยนเข่าตามแล้วเข้าลำตัวเลย
ทางด้านเดชฤทธิ์ก็พยายามนะครับเตะขวาแทงเข่าครับ
พี่ใหญ่ก็แล้วครับคุณซูมครับสวนสมบัติครับ
และคุณจรูนวนิชาที่ที่ปรึกษาหัวหน้าข่าวกีฬาไทยรัฐครับ
ให้เกียรติมาคาดเข็มขัดมวยวันนี้คู่เอกครับ
ตอนนี้ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่สี่แล้วนะครับหนึ่งสองเกงสีน้ำเงินเดชฤทธิ์ปอเร
คุณนี่เดินได้ดีเลยยกสามมาเตะหลุดสองทีครับ
โดนเด็ดขาด วางฟรีคิกแข้งซ้ายเข้าไปสองตีน
หมุนติ้วเลยยกที่สี่นี่สถานการณ์บีบแล้ว
ให้เดชฤทธิ์นั้นต้องเดินอย่างเดียวนะครับ
อยู่นอกไม่ได้ นี่ ต้องต้องเบียดในอย่างเดียวครับ
มีสถานการณ์ประตูมันบังคับแล้วตอนนี้
คัญนะมียาห้าม
มอบให้กับทางด้านเดชฤทธิ์
ถ้าได้รับชัยชนะในวันนี้นะ เอาแต่เผลอแป๊บเดียว
น้ำเงินลงไปนอนอยู่ข้างล่างเลยโดนพลิกเหลี่ยมลงไปเมื่อสักครู่ต้องลุ้นกันต่อนะ
ยาวนะคู่นี้ ห้าหมื่นห้าหมื่น
สภาพร่างกายมันยังใช้ได้นะจาตุเนี่ยวาดฝันไว้เลยนะ เจอ
เจ้าเดลิสเสร็จแล้วขอเจอเสือใหญ่
เสือใหญ่เสร็จเป็นแตกหักแล้วผ่านได้ก็ขอกิ่งซางเล็ก

นี่มองสองช็อตติดเลยนะ หลายช็อตเลย
เหลี่ยมมันเหลือกินเหลือใช้จริงนะเด็ดขาด
ผิดจังหวะพอเดินเข้าไปผิดจังหวะนี่โดนหักเลย
นี่แหละครับ อย่างที่จาตุคุยไว้นะนะ
เด็กผมต้องเกินร้อยเกินร้อยคำแล้วแทงวันนี้มาเน้นในด้วยนะ
ซุปในอีกต่างหาก เป็นมวยแข้งซ้ายหมัดซ้ายได้ดีใช้ได้ดีแต่วันนี้เน้นที่วงใน
ตั้งรับคอยดูไม่เดินแล้วแข้งซ้ายคอยสาดไม่เป็นมวยฝีมือไปเลย
เข้ามาโดนตีนซ้ายเข้าไปผิดเหลี่ยม
เจ้าเด็ดขาด ฟันยางครับฟันยางหลุดฟันยางหลุด ใส่ก่อนใส่ก่อน
เอาเอาปิกอัพฟอร์ดไปเลยหนึ่งคัน ไม่เอานะเอาค่าตัวอย่างเดียว สูงอายุไม่เอา
เอาค่าตัวอย่างเดียว เอาไม่ไหวแล้วตอนนี้
โชว์เลยตอนนี้ ไปเลยแม่ โชว์โชว์ลีลาโชว์ลีลา อย่าเตะนะอย่าเตะนะถ้าเตะเป็นเรื่องได้เหมือน
มันเด็ดขาดแล้วมันเฉียบขาดไปด้วยเลยเลยวันนี้

ถ้าเหมือนเฉียบขาดแล้วท่านต่อเจ๊งชัยเลยนะ

มันถูกฉลกกับวันทรงชัยนะจาตุ

เพราะในอดีตโอ้กรรมการ โชว์เลย ตอนนี้ ต้อง ยุติยุติยุติ

เดือดร้อนจราเข้เขียวอีกแล้ว
ก็ผู้ชนะนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
เห็นอยู่แล้วครับเด็ดขาดปพงสว่าง
เดชฤทธิ์ปเตรกุลไปในยกที่สี่
กรรมการบอกแม่หมดทางสู้จริงๆ

ก็เด็ดขาดปอพงสว่าง
เดชฤทธิ์ปเตรกุลไปในยกที่สี่ครับ